ใครเข้าไปทำบุญที่วัดราชบุรณพิศนุโลก
คุณต้องเอาไม้คำโพไปแห่

เจ้าตัวนี้ อะไรอะ ตุ๊กแก
พอเห็นแล้วร้องแอ๊ะคุณชอบเหรอน้องใบตอง
กลัว เออใบตอง คุณดู
คุณดูดีเนี่ย เอาเต้าตุ๊กแก่ตัวสีฟ้าเลย
น้องอาศัยอยู่ในโพรงต้นศรีมหาโพ

น้องเชื่องมาก จะสวบไม่สวบไม่รู้นะ อีก มันน่ารักนะ น้อง
น้องใบตองคุณดูสิมันน่ารักนะ
คุณดูถ้าน้องเห็นไม้ไผ่เงินไผ่ทองที่นักท่องเที่ยวเขาบูชา
ค้ำต้นโพน้องจะโผล่ออกมา
พอน้องเห็นคนเอาไม้คำโผล่ปั๊บ
น้องจะออกมาเพราะอะไร
ชอบให้เอาไม้มาถูหลังเกาหลัง
จริงคือเห็นว่าเขาบิดไปบิดมาเพราะว่าเขาชอบให้เก่า
ดูสิภาพนี้สวยงามมากเลยเนาะใบตอง ไม่มีภาพสวยงามเลยวันนี้
แถมกลายเป็นขวัญใจนักท่องเที่ยวด้วย
โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวที่ไม่กลัวตุ๊กแกนะ

ดิฉันจะไม่ไปตรงต้นนี้เลย
อยู่ในอยู่ในโบสถ์อย่างเดียวเสร็จแล้วโทรเรียก

อ้าวคุณเป้ฉายานุ่มผมยาวเจ้าหน้าที่วัดนะคะ
เขามาเปิดบูธนวดน้ำมันแก้เส้น
คนนี้คุณเป้นะคะอยู่ใต้ต้นโพเขาบอกว่า
เขาสนิทกับตุ๊กแก่ตัวนี้แล้วนะ

สนิทกันซี้กันคือมันอาศัยอยู่ในวัดมานานแล้ว
แล้วทุกเช้าหลังจากคุณเป้ตั้งร้านนวดเสร็จ
ก็จะแวะมาเกาหลังให้เต้าตุ๊กแก่ตัวนี้ทุกวันเลย

เกาหลังกันไปเกาหลังกันมาคุณดูดิ เออเขา

จะไปเกาหลังให้น้องระวังนิดนึงระวังนิดนึง

ถึงแม้ว่าเขาจะบอกว่ามันเชื่อง
มันไม่เคยสวบหรือกัดใคร
แต่ก็สัตว์อะมันก็คือเป็นไปได้
แต่ถ้าเกิดว่าใครจะไปก็ไปนะคะ

โอ้แล้วดูตามันบ้องแบ๊ว คุณดูตามัน
คุณดูตาดิฉันตอนนี้จะร้องไห้

เออเอาถ้าสะดวกไปก็ไปไม่ไปก็ไม่ว่ากัน
แล้วทีมงานนะก็ช่างนะ
เอาข่าวแบบเนี้ยมาให้คนไม่ชอบตุ๊กแก่เล่า ไม่ทีมงานเขาบอกว่ามันเป็นการ
แรนดอมไม่ได้มีการแกล้งกันแต่อย่างใด